อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับกำนันชื่อดัง

ก็ซิ่งรถไปต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัด
รถเกิดเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง

แต่ว่าเป็นปฏิหารที่ตัวเองนั้นรอดตายวุดหวิด
เชื่อเพราะบารมีของหลวงพ่อคูณ

เพราะเป็นสิทธิ์ไงสิทธิ์หลวงพ่อคูณนะฮะ
สภาพรถที่พังยับเยินจากเหตุเสียหลัก

แต่คนขับรอดตายราวปฏิหารครั้งนี้
ไปยืนวางท่าถ่ายรูปคู่กับซากรถซะด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่นาย
ธวัชชัยแสนประสิทธิ์หรือว่ากำนันป่อง
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
บ้านอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

ตามขบวนรถนายวิเชียรจันทรโนไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเดินทางไปเป็นประธานโครงการ
สร้างเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบัน

และขากลับก็ได้เดินทางผ่านไปทางวัดบ้านไร่นะครับ
กำนันป่องควบรถตามขบวนรถผู้ว่า
เพื่อจะได้ไปทันต้อนรับผู้ว่า
ชนรถตัวเองประสบอุบัติเหตุ

รอดชีวิตออกมายืนจังกล้าถ่ายรูปกับรถที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

ยังมีอาการมึนงงจากจากรถพลิกคว่ำอยู่นะ

เรื่องที่เกิดขึ้นกำนันป่องปฏิเสธว่า

แต่พอตัวเองออกจากรถได้ก็เกิดปวดหลังอย่างมาก
จึงไปยืนดัดหลังกับซากรถ
คือไม่ได้จะไปแอคจะไปแอคท่าหรือโอ้โห
รอดตายปฏิหาร ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ปวดหลังก็เลยขอไปดัดหลังตรงนั้นหน่อย
ก็ดูหน้าของกำนันป่องสิก็อยู่ในอาการเจ็บปวดนะฮะ
เขาบอกว่าให้ดูภาพดีหน้าตาเยเกเลย
แต่ยอมรับว่ารถพังเสียหายทั้งคันแล้วไม่เป็นอะไรจริงตามข่าว
นี่ก็ถือว่าเป็นปฏิหารสำหรับตัวเองเหมือนกัน
ช่วงเกิดเหตุนะครับเป็นทางโค้งไม่สามารถบังคับรถได้นะฮะ
ขณะนั้นก็คิดว่าตัวเองไม่น่ารอดเหมือนกัน

หลวงพ่อคูณช่วยลูกด้วย
บอกว่าอยากอยู่สร้างกุฏิให้เสร็จก่อนนะหลวงพ่อ
และตัวเองในขณะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วมาก

แต่ตัวเองรู้สึกเหมือนมีคนมายันหน้าอกติดกับเบาะรถ

ตัวนี้ก็ไปกระแทกที่ด้านหน้า
กพวงมาลัยแต่คราวนี้รู้สึกว่าเอ๊ะ

ไม่ให้ตัวเองไปกระแทกให้ตัวเองติดเบาะรถ

คิดว่าน่าจะเป็นปฏิหารของหลวงพ่อคูณ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่มาช่วยไว้
เนื่องจากตัวเองพกวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ

ก็คิดถึงแต่หลวงพ่อคูณช่วยลูกด้วย

แต่ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
ก็เตือนใจกันฮะเราเอาอุบัติเหตุมาให้ดูกันก่อนเลย